คุณผู้ชมคะจะพาไปดูมิติใหม่ของการสระผมหน่อยนะคะ
คือปกติเวลาเราไปร้านสระผมเนี่ยค่ะ

บีบชมพูครีมนวดสองครั้งสามครั้งหอมฉุยฉละ
แต่ลูกค้าคนนี้เดินมาค่ะบอกว่า

ที่ไม่ใช้แชมพูแล้วเขาใช้อะไร

ค่ะ บอกว่าหนังศีรษะอักเสบต้องการยาสีฟันสระผม
ผมสะเทือน โอ้

ลูกค้าใช้ยาสีฟัน นี่ค่ะ ยาสีฟัน นะคะ จะสระยังไงวะนี่ สระผมนะคะลูก

ยาสระผมแล้วไม่หายคันนะคะ

ยังไงดีคะพนักงานไปไม่ถูกเลยนะคะว่าจะสระยังไงดีเนาะ

ใช้ยาสระผมแล้วไม่หายคันเอายาสีฟันสระให้ฉันที
แฮชแท็กวงการคนโสดแฮชแท็กสวยแฮชแท็กแฟชั่น

เขาขอร้องเองไม่ว่านำยาสีฟันมาเองด้วยค่ะ
ไม่รบกวนยาสีฟันของทางร้านนะคะ
บอกว่าใช้ยาสระผมทั่วไปแล้วมันไม่หายคัน
ซึ่งคนที่มาคอมเมนต์ชาวเน็ตเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่า
บางคนต่างชาติเขาใช้แบบนี้จริงนะ
เพราะว่าในยาสีฟันมันไม่มีสารเคมีที่เป็นอันตราย
บางคนก็บอกเคยใช้เหมือนกันตอนที่มันคันหัวมากอะ
เขาบอกว่าดีหายคันและเย็นหัวด้วย
แล้วก็บอกว่ายาสีฟันเนี่ยนะคุณสมบัติทั้งยับยั้งแบคทีเรีย
ถ้ามีอาการอะไรที่เกิดจากแบคทีเรียเนี่ยมันใช้ได้

หลายคนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเดี๋ยวก่อนมันใช้ได้จริงเหรอ
เราเอามาประยุกต์กันเองโดยที่ไม่ได้ไปตรวจสอบหรือเปล่า
ว่าจริงแล้วมันใช้ด้วยกันได้ไหม ใช้ผลิตภัณฑ์ผิดประเภทหรือเปล่า ค่ะ
ไปดูประโยชน์ของยาสีฟันกันหน่อยดีไหมคะไหนๆก็ไหนๆแล้ว
จะได้รู้ว่ามันใช้ได้ไหมอะ

เอออันนี้ไม่รู้ไง ไม่รู้ไง
แต่ว่าลองไปดูว่ายาสีฟันทำอะไรบ้าง
และมันสามารถใช้สระผมได้จริงหรือเปล่านะคะ
เขาบอกว่าประโยชน์ของยาสีฟันไม่ใช่แค่ทำให้ช่องปากสะอาดเท่านั้น
แต่มีอีกเพียบค่ะอันดับแรก
โดยเฉพาะยาสีฟันที่มีคุณสมบัติส่วนผสมของเปปเปอร์มิ้น

ในการลดอัตราการเจริญเติบโตของแบคทีเรียในสิวอักเสบได้
แต้มสิวต่างตอนนี้กำพระเลยนะคะจะไม่ได้ขายแล้วเหรอ
ไม่ก็ไปเอาส่วนผสมเปปเปอร์มิ้นมาใส่หรืออะไรยังไงลองดูนะคะ
ลดการระคายเคืองบนผิวหนังค่ะไม่ว่าจะเป็นผิวที่มีผื่นแดงผื่นคัน
อาการอักเสบผิวอาการแสบผิวจากการสัมผัสถูกแสงแดดหรือความร้อน
ใช้ยาสีฟันทาบางย้ำบาง
บริเวณดังกล่าวเพื่อลดอาการได้
ใช้เป็นสครับก็ได้นะคะคุณ

เอายาสีฟันมาขัดเบาที่ริมฝีปากเป็นวงกลม

ปากจะเนียนนุ่มชุ่มชื่นขึ้น

อันนี้เขาบอกว่าแนะนำว่าสครับก็คือต้องใช้มือเพิ่มถูเข้าไป

นี่แหละค่ะเขาบอกคุณผู้ชมลองไปตรวจสอบกันดูอีกสักรอบ
นึงก็แล้วกันนะคะเพราะว่าจริงเดี๋ยวรอดูถ้าเราไปได้ความเห็นของแพทย์อะไรอย่างนี้มา
คืออย่าทำเวลาที่เขาบอกว่าเวลามีแผลน้ำร้อนลวกอะไรอย่างนี้
ให้เอาอะไรนะยาสีฟานมาป้าย

เคยได้ยินเหมือนกันแต่ว่าแสดงว่าผิดนะ